ดูข่าวนี้มาลุ้นตัวเลขกันดีกว่านะคะดูซิว่าข่าวนี้จะมีตัวเลขหรือเปล่า
เรือนขวัญพาไปเองเลยกับบ้านของแม่อันชุลีพร
อัญชุลีพรเป็นอดีตภรรยาของล้อต๊อกค่ะ
ล้อต๊อกอดีตนักแสดงตลกอาวุโสผู้มากความสามารถ
จากไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ว่าความทรงจำดีๆยังอยู่
แม่อันชุลีพรเขาเล่าให้ฟังค่ะนี่เรือนขวัญไปมาเองเลยนะคะ
ไม่มีวันไหนเนี่ยที่ไม่เคยจะลืมสามีเลย ไม่มีวันไหนที่จะแบบว่าลืมสามีคนนี้เลย
ต้องบอกขอบคุณคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะแม้ว่าปัจจุบันนี้แม่อันเนี่ยจะมีสามีใหม่ไปแล้ว
แต่แม่บอกว่าไม่เคยลืมล้อต๊อกเลยเหตุผลก็เพราะว่าล้อต๊อกคือคนที่มีพระคุณกับแม่อย่างมาก
เปรียบเสมือนคุณพ่ออีกคนดีใจที่เคยได้อยู่เคียงข้างแล้วก็ดูแลเขาจนหมดลมหายใจ
และเชื่อว่าทุกวันนี้เขายังอยู่ข้างเสมอนะคะคอยปกป้องแม่แล้วก็ลูกชาย
อันเนี่ยบอกว่าที่รู้สึกแบบนี้ก็เพราะว่าในหุ่นปั้นจำลองด้านหลังคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
มีความคล้ายคลึงกับล้อต๊อกมากเลยตั้งอยู่ที่บ้านของแม่อันนี่แหละค่ะ
มีสมองของล้อต๊อกจุกอยู่ด้วย ค่ะ คือในหุ่นนี้มีสมองของล้อต๊อกอยู่เหรออุ้ยขนลุกอะถูกต้องค่ะ
เพื่อนบ้านคุณผู้ชมถัดไปเนี่ยประมาณหลังนึงเนี่ย
บอกว่าวันนั้นทำไมบรรยากาศครึ้ม
เหมือนเห็นผู้ชงผู้ชายเดินผ่านไปผ่านมา
อยู่หน้าบ้านบริเวณศาลนั่นแหละค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เขาเล่าให้ฟังดิฉันก็มาเล่าต่ออีกทีนึง

ค่ะ ต้องไปอยู่ด้วยที่ที่บ้านไก่

แล้วบอกกับเราว่ายันยัน

แม่อันตั้งแต่หนูสัมภาษณ์แม่มานะ
แม่จะพูดคำว่าล้อต๊อกล้อต๊อกป่าป่าป่าตลอด
จนตายวันไหนที่หลับตาไม่มีลมหายใจ

แต่ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะตอนนี้

นี่ไงไม่ธรรมดาไม่ได้มาให้เห็นเฉย

คุณผู้ชมค่ะล้อต๊อกเนี่ยแกมาบอกว่าอุ้ย

แต่ว่าตอนนี้แม่อันยังไม่ได้จัดหาให้
เดี๋ยวหลังจากนี้แหละเดี๋ยวจะจัดหาให้แน่นอน
ชีวิตของแม่อันค่ะหลังจากที่ล้อต๊อกเสียชีวิตนั้น
แม่บอกว่าไม่เคยอดหยากนะหรือว่าตกระกำลำบากที่ไหนเลย
สมกับคำที่ล้อต๊อกเคยพูดเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตว่า
เป็นเมียล้อต๊อกจะทำให้มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตเลย
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมากคุณผู้ชม
แต่เรื่องของโชคลาภหรือว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ต้องถามถึงเลยนะ
เพราะว่าเมื่อครั้งที่ล้อต๊อกยังมีชีวิตอยู่
แกไม่เคยสนับสนุนให้แม่อันเนี่ยเขาเล่นสิ่งเหล่านี้เลย
อันเนี่ยมีโชคลาภมาจากความฝันของตัวเองล้วน
หันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากหุ่นของล้อต๊อกทันที
ฉันอธิษฐานเยอะเลยคุณผู้ชมนะ
พร้อมกับเอาทูบตัวเลขที่พกติดตัวไปจุดอย่างไวเลยค่ะ

เก้าศูนย์เจ็ด ข้างล่างคือเลขเจ็ดเหรอ
หรือใครจะมองเห็นอะไรก็แล้วแต่นะเออ
ส่วนเรื่องทำมาหากินของแม่อันค่ะตอนนี้ก็ทำน้ำพริกขายอยู่
ซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่ล้อต๊อกเนี่ยทิ้งไว้ให้เป็นน้ำพริกเผาปาโอ
ซึ่งเปิดขายได้ไม่กี่เดือนค่ะแต่โอ้โหบอกเลยว่ายอดสั่ง ถล่มทลายนะคะ

ไม่รู้ว่าน้ำพริกหรือแม่ค้าอันไหนจะแซ่บกว่ากันเลย
แซ่บทั้งสองอย่างเลยนะคะวันหนึ่งเนี่ยยอดสั่งซื้อมาประมาณหนึ่งร้อยกระปุก
จนต้องสั่งเครื่องมาช่วยทุ่นแรงเพราะทำด้วยมือทุกวันเนี่ยมันไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตอนแรกก็ทำแจกชาวบงชาวบ้านแถวนั้น
แล้วก็ให้คนในวงการตลกนั่นแหละกิน
แล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยแม่ทำขายเหอะอร่อยขนาดนี้โอ้นะ

ลงมือทำน้ำพริกกับคุณแม่มาด้วย
บอกเลยว่ามีความสุขโอ้โห

แล้วแม่อันน่ารักนะเป็นกันเองสุดเลย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูช่วงตำน้ำพริกกันเล็กน้อยค่ะ

หลายครกไม่ไหวเดี๋ยวค่อยทำส่งวันนี้สี่ห้าร้อยกระปุก เออ

ใช้มือเลยนะล้างแล้ว นะ อ่า เอาเลย

กี่กระปุกนี่

เราต้องใส่คั่ว กะปิด้วย เอาใส่

เดินหนีแล้วนะ ให้แม่บ้านเถอะ

มันฉุนแบบว่าอยู่ท้ายซอยนู้น

มันเออต้องมีจามมีอะไรกันบ้าง หน้าแดงเลยดูดิ

เออนะคะให้ เต็มสิบความอร่อยให้เท่าไหร่

โอ้โห บอกเลยว่าปาน

แล้วเขาใส่เป็นน้ำพริกที่ไม่ได้ตำให้มันละเอียด
เป็นน้ำพริกที่มันยังเห็นเนื้อปลาอยู่ ใส่แบบไม่งก
ใส่แบบไม่ต้องดูดิควักเข้าไปอ่า
คุณผู้ชมที่อยากลิ้มลองความแซ่บน้ำพริกสูตรล้อต๊อก
สามารถโทรไปสั่งซื้อกับคุณแม่อันได้เลยนะ

เก้า สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า เจ็ด สาม คุณผู้ชม
และอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องสำคัญเหมือนกันแม่เขาฝากมา

มีทีมงานอยู่สามารถโทรจ้างได้เลย

ส่วนอีกหนึ่งที่ทำให้แม่มี การมีใช้ทุกวันนี้เชื่อว่าเป็นเพราะการให้แต่ไม่ต้องกลัว
คุณผู้ชมแม่เขาบอกว่าเขาให้จริง

ก็อย่าเอาทั้ง เจ็ดพัน ไปช่วยเหลือคนอื่น
แล้วน้ำพริกที่ขายเนี่ยนะลุงปากซอย

ลุงได้เงินแล้วเดี๋ยวเอามาให้แม่อัน

ใจบุญสุดคุณผู้ชมค่ะ

อันบอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีอยู่เท่านั้นตอนนั้นยังไม่รวย
ฟังชีวิตเขาปุ๊บเศร้าเหลือเกินควักให้ไปเลย
หลังจากนั้นขึ้นบ้านไปพี่แท็กซี่ตะโกนบอกเลข

มีคนเมาส์มาว่า เจ็ดพันแลกกับหลักล้านอะคุณคิด
มีคนเมาส์มาว่าแกถูกประมาณสิบแปดล้าน

ดิฉันนอกจากจะโทรสั่งน้ำพริกนะโทรไปถามเลขแม่ด้วยดีกว่า
นี่ไงแม่ก็ใจดีให้มาเก้า
มันอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วว่าจะจดหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ